ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เรานำมาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกันนะครับ

รถกระบะคันหนึ่งพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตัดหน้า

ทำให้สองสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและข้อเท้า นอนหมดสติอยู่กลางถนนสายสระบุรีลมศักดิ์
ในพื้นที่บ้านบ่อเดือตะบนหนองแจง

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำของผู้บาดเจ็บ

ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนคือนายสำรองสุรพันธ์อายุ หกสิบแปด ปี
ซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลที่ศีรษะ
กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพบึงสามพันสอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่า
หลังจากซื้อของที่ตลาดบึงสามพันได้ขับรถมาตามถนนสายสระบุรีลมศักดิ์
เพื่อกลับที่พัก แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์คู่กรณีขี่ออกมาจากซอยด้านซ้าย
แล้วเลี้ยวตัดหน้าเพื่อกลับรถอย่างกระทันหัน
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดเหตุระทึกขึ้น
เมื่อนางเทียนศรีพันทิพย์อายุ ห้าสิบสี่ ปี
ชาวบ้านหมู่สี่ตะบนจันดีอำเภอชวาง

แล้วดึงร่างเข้าไปติดอยู่ด้านในได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังเกิดเหตุกู้ภัยจันดีเข้าช่วยเหลือพบว่า
แขนข้างขวาของนางเทียนศรีติดกับแกนเหล็กเครื่องบดขนม
มีเลือดไหลออกมาจึงประถมพยาบาลและพยายามใช้เครื่องมือ
ถอดชิ้นส่วนเครื่องบดขนมออกทีละชิ้น

จึงสามารถถอดชิ้นส่วนเครื่องบดขนมออกจากตัวเครื่องได้สำเร็จ
แล้วรีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้แพทย์ช่วยเหลือทั้งที่ยังมีแกนเหล็กติดไปด้วย
ขณะที่ความคืบหน้าการติดตามจับกลุ่มนายพิเชษกลิ่นโอชา
นายธราทิพย์เพิ่มลาบและนายกฤษดาเกตนุ้ย
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ชิงรถผู้ต้องขังของกรมราชธรรมหลบหนี
ขณะถูกนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดหลังสวน
แล้วจอดทิ้งไว้กลางสวนทุเรียนในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
ก่อนจะหลบหนีขึ้นไปบนเขาห้วยคล้า
แม้จะมีการสนที่กำลังตำรวจทหารเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์และชาวบ้านกว่าสามร้อยคน
ปูพรมค้นหาในพื้นที่แต่ยังไม่พบตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนแต่อย่างใด
โดยมีการตั้งกองบัญชาการชั่วคราว และยุติการติดตามจับกลุ่มในช่วงกลางคืน เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
แต่จะกระจายกำลังปิดล้อมเขาห้วยคล้าเนื้อที่ประมาณ เก้าร้อย ไร่ตลอดทั้งคืน
พร้อมกับตามประกบญาติและคนสนิทของผู้ต้องหาอย่างไม่คลาดสายตา
ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาได้นำโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่เรือนจำที่อยู่ภายในรถไปด้วยหนึ่งเครื่อง
แต่จากการทดสอบสัญญาณเพื่อหาพิกัด ก็พบว่าผู้ต้องหาได้ปิดเครื่องเอาไว้
ซึ่งทันทีที่ฟ้าสางวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่จะเริ่มภารกิจติดตามจับกลุ่มทั้ง สาม คนอีกครั้ง